ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใกล้ๆปีใหม่แบบนี้อะไรแปลกๆเราต้องนำเสนอกันมาดูกันใน หัวเขียวข่าวเด็ด ค่ะ
ควายเผือกครับคุณผู้ชมฮะ น้องวาวาหน้าเหมือนหมูเลยเนาะ จมูก

โอ้แล้วรอบดวงตามันจะชมพูชมพูหน่อยนะ

กำลังหัดเดินเลยอยู่กลางทุ่งนาบ้าน
หนองมะแซวหมู่สิบเอ็ดที่จังหวัดสุรินทร์
เจ้าของควายเผือกตัวนี้ชื่อพี่บัวลีอายุหกสิบสองปี
บอกโอ้พี่ดีใจน้ำตาไหลเลยนะ
บอกกับทีมข่าวว่าเลี้ยงมานานหลายปีแล้วเลี้ยงควายมานานหลายปี
ไม่ออกลูกเลย จนมีเพื่อนต่างตำบลเนี่ยเกิดความสงสาร
นำควายตัวนี้มาแลกเปลี่ยนเพราะเป็นควายที่ยังสาว
เป็นควายที่ดูสมบูรณ์น่าจะติดลูกง่าย
พี่บัวลีก็ตัดสินใจแลกควายกันควายตัวนี้ทำการผสมพันธุ์มาแล้วด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะคือผสมพันธุ์กับควายธรรมดาด้วยนะ
ไม่ใช่ควายเผือกจนเมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้า
ลูกสาววิ่งมาบอกแม่แม่ควายออกลูกแล้ว
ควายออกลูกแล้วเป็นควายเผือกด้วยควายหายากอืม
เธอก็รีบมาดูครับแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าวาวา
วาวาเพราะเกิดเดือนธันวาคมเอ๊ะยังไงกัน อ๋อ อ๋อ
วาไงวาธันวา
ชาวบ้านในพื้นที่ทราบข่าวแห่กันมาดูแห่กันมาดูพี่บัวลีหรือเปล่า
มาดูวาวาควายเผือกตัวนี้ครับดวงดีสุดได้ควายเผือก
บางคนลงทุนด้วยนะขอซื้อน้ำเชื้อมาผสม
เขาบอกยังไม่ติดเลยนะ เออจึงเชื่อว่าตัวนี้เนี่ย อืม
น่าจะเป็นควายมงคลให้โชคครับ อืม เออ วาวาเนาะ
ใครที่เป็นสายมูสายบุญสายไหว้พระนะครับ
ถ้าอยู่กรุงเทพไม่ต้องไปไกลนะนี่แค่ปฐุมธานีครับ
คุณผู้ชม องค์หลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปแห่งเดียวในประเทศไทยครับ
มีการเจาะช่องที่หน้าอกนะฮะเพื่อให้ประชาชนได้ปิดทองที่หัวใจครับ
คุณผู้ชมนี่ครับองค์หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เป็นพระพุทธรูปสีขาวมุกความสูงห้าเมตรครับ
หน้าตักกว้างสามเมตรที่แปลกกว่าพระพุทธรูปอื่น
สังเกตบริเวณหน้าอกองค์หลวงพ่อใหญ่จะเปิดเป็นช่องเอาไว้
เพื่อให้ประชาชนนะครับได้ปิดทองที่หัวใจด้านใน
แต่จะต้องขึ้นบันไดด้านหลังองค์พระแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
และวัฒนธรรมแห่งใหม่เลยนะครับ
หลวงพ่อใหญ่อยู่ในวิหารวัดลานนาอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีนี่เองฮะ
นายสุภาพระดมเล็กนายกอบตลำลูกกาครับระบุว่า
หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ไปที่ฮือฮามาก
มีประชาชนมากราบไหว้และปิดทองกันแน่นทุกวัน
โดยเฉพาะวันหยุดเชื่อว่าจะให้โชคสมหวังในหน้าที่การงาน
แล้วที่อื่นไม่มีครับพระพุทธรูปที่มีการเปิด
ให้ปิดทองที่หัวใจแบบนี้
ซึ่งเป็นจุดสนใจให้คนเดินทางมาทั้งทำบุญ
และศึกษาหลักธรรมนะครับ
พระคมธนัดเลขานุการเจ้าคณะตำบลลำลูกกา
ท่านบอกว่าองค์พระเป็นแนวคิดของเจ้าวาดวัดลานนา

กุศโลบายเพื่อให้คนเข้าวัดทำความดีนะครับ
และขณะนี้นะครับองค์หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
กำลังโด่งดังอยู่ในโซเชียลมีเดีย
ทำให้แต่ละวันมีคนมากราบไหว้เยอะเหลือเกินครับ
ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถูกรางวัลแล้วก็เลยต้องไปแก้บน
คราวนี้เอาเครื่องดื่มชูกำลังไปเป็นพันขวดเลยนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูหน่อยค่ะ
คือคนโชคดีเนี่ยนะคะก็คือคุณป้าเข็มเงินเทพประสิทธิ์ค่ะ
ชาวบ้านอยู่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ
ก็เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าถูกรางวัลเป็นรางวัลที่สี่
เป็นรางวัลที่สี่งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานั่นแหละ
ใบได้ตังค์แปดหมื่นอะก็เลยมาแก้บนกับพระเงินพระทองหรือว่าหลวงพ่อรวยค่ะ
อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครชัยศรีนครปฐมเนี่ยนะคะ
พันห้าร้อย ฟองอะข้าวสารอีกห้าสิบโลตั้งเรียงรายอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการเอาพวงมาลัยสีแดงเดินเวียนหน้าพระตรีมูรติปางเก้าหน้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสามรอบด้วย
แล้วอย่างหนึ่งคุณป้าเข็มเงินนะหยิบเครื่องดื่มชูกำลังมาเอา
เขาได้เลขอะไร ศูนย์สี่สอง เออ บางคนบอกว่าจะ เอาเลขนี้ไปต่อดวงต่อโชคนะคะอืม ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนแห่งนี้หน่อยเขาบอกว่าโอ้โหเชียร์ลีดเดอร์ที่นี่
แข่งกันสนุกแข่งกันปังจริงฮะ
นี่คือกีฬาสีนะครับ

จัดแข่งขันเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
ณสนามกีฬาโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ
เพื่อพัฒนานักกีฬาเยาวชนไปสู่ระดับชาติ